ส่วนลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งของยายประดับ
ที่สุพรรณบุรีที่หายไป

เรื่องการพิสูจน์ว่าเป็นเจ้าของตัวจริงหรือไม่อย่างไร

เกลี้ยงเลยนะครับวันนี้เราก็ไปดูความคืบหน้าเพิ่มเติมให้นะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปเจอพยานสำคัญอีกคนนึงในคดีนี้
ก็คือเจ๊ตูนนะครับเจ๊ตูนที่ไปซื้อสลากพร้อมกับคุณยายประดับนะครับ
เจ๊ตูนชื่อจริงว่านางเครือวันปานสินชัยนะครับ
ยืนยันกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
เธอเป็นคนขอซื้อลอตเตอรี่

ซึ่งจริงแล้วตั้งใจจะซื้อเลขชุดมาแบ่งกัน

ต้องการเลขลงท้ายด้วยศูนย์ห้าเหมือนกันหมดนะครับ
เนื่องจากการออกสลากินแบ่งรัฐบาล

เลขศูนย์ห้าเนี่ยเป็นเลขมงคลเป็นเลขหายากนะฮะ
ตอนที่กำลังซื้ออยู่เนี่ยนะครับ
ก็เจอพ่อค้าสลากก็คือลุงเปี๊ยก
เปี๊ยกก็หยิบมาให้นะครับแล้วก็บอกว่า
มันมีอยู่ใบเดียวใบนั้นก็คือสี่ห้า

บอกว่าขอให้ฉันเถอะ
ก็บอกมา ว่าให้มาหาเนี่ยศูนย์ห้าเจ๊ตูนก็เลยให้ไปนะครับ
แต่ว่าก่อนจะให้ยายประดับไปก็หยิบมาดู
มาดูก่อนอยู่แล้วก็เลยจำเลขทั้งหกตัวได้นะครับ
จำได้ชัดเจนเลยว่า สี่ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า นะฮะ
แต่ก็ให้คุณยายไปเพราะว่าตนเองก็ได้ศูนย์ห้ามาแล้วหนึ่งใบ

แต่ยายบอกว่าเนี่ยหลานให้มาตามหาก็เลยก็ให้ยายไป

ส่วนคดีนี้ที่เกิดข้อพิพาทเกิดขึ้นเจ๊ตูนมั่นใจว่า
ประดับน่าจะชนะทางคดีอย่างแน่นอน
เพราะว่าชาวบ้านที่อยู่ในงานศพที่ยายไปช่วยงาน
ที่วัดบางขวากสุพรรณบุรีเนี่ย
ก็เห็นกันเยอะมีภาพวงจรปิดว่ายายเดินตามหาลอตเตอรี่หลังจากที่มันหล่นหาย

หล่นหายเมื่อสามสิบ สามสิบเอ็ดพฤศจิกายนอะไรช่วงนั้นนะครับ
คงจะไม่ยากในการพิสูจน์นะฮะ
แต่ที่จะยากก็คือการได้เงินคืน
เพราะอีกฝ่ายที่เอาไปขึ้นเงินเนี่ยปิดเรื่องเงียบทางครอบครัวก็ไม่พูดกับใคร
ทั้งๆที่ถ้าเกิดมาพูดกันดีๆเนี่ยเรื่องนี้น่าจะจบลงกันได้ด้วยดี นั้นเป็นงานศพใช่ป่ะพอลงจากรถไปซื้อของอะพี่ดิ่งไปร้านหวยอะร้านแรกเลย พี่ก็เดินไปพี่ก็ตะโกนเลยพี่บอกว่าศูนย์ศูนย์ห้ามีเปล่า แต่เปียบอกว่ามีแต่มีใบเดียว
บอกมีใบเดียวก็เอามาแล้วตะเปียกอะก็ส่งมาให้พี่ฉีกก็ส่งมาให้พี่ป่ะพี่บอกพี่เอาใช่ป่ะล่ะตอนนี้ยายดับอะเขาก็ยืนอยู่ข้างๆพี่ป่ะบอกให้กูก่อนให้กูก่อน ตอนนี้พี่ก็เอาเลขมาดูก่อนไงสี่ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าใช่ป่ะพี่ดูเลขก่อนแล้วไงแล้วบอกอะอยากได้ก็เอาไปจริงๆอะพี่จะเอาห้วยชุดพอพี่ไปกันทั้งหมดสี่คนใช่ป่ะพี่จะเอาห้วยชุดแล้วแบ่งกัน
แต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วตอนนี้ยายดับก็เลยขอ
บอกให้กูก่อนให้ก่อนแล้วจริงอะพี่ไอ้ศูนย์ศูนย์ห้าในเนี้ย
พี่มีแล้วใบหนึ่งพี่ซื้อมาจากที่อื่นแล้วใบหนึ่ง
พี่ก็เลยไม่คิดอะไรมากไงคือขอก็เลยให้ใช่
เขาส่วนมากเขาก็จะไอ้นี่นะเข้าข้างประดับนะ
ว่าเออนะแกซื้อจริงอะไรจริงอะไร

เงียบกิบไม่เขาไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้นี่เลยอะ

พูดกับชาวบ้านคนสนิทญาติญาติกัน
พูดเลยค่ะเขาไม่เคยคุยกับใคร
ไม่เคยขนาดร้านค้าที่เขาไปซื้อของด้วย
เขายังไม่เคยคุยเลยเขาไม่เคยปี้ปากเรื่องนี้เลยอะ
คือแบบมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น

ตามพี่นะถ้าความคิดของพี่นะ
ประดับอะชนะแต่ตังค์ไม่ได้

ตูนฟันทงเลยบอกว่าป้าดับเนี่ยชนะคดี
แต่ตังค์ไม่ได้ ก็เขาเบิกเงินหนีไปต่างประเทศแล้วนะฮะ
ผู้ต้องหาก็คือนางพรทิพย์นะฮะ
ซึ่งตอนนี้ตำรวจออกหมายจับแล้วนะครับ
ตูนบอกว่าน่าจะเดินทางไปอยู่ที่เนเทอร์แลนด์นะฮะ
เพราะว่าแต่งงานกับสามีชาวต่างชาติที่เป็นชาวเนเทอร์แลนด์นะครับ
ก่อนหน้านี้พลมตรีกาศนะแจ่มสว่างผู้บังคับการ

จะไปตรวจสอบกับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะครับ
ว่านางพรทิพย์เดินทางออกไปประเทศใดนะครับ
แล้วก็จะทำเรื่องขอส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนได้หรือไม่
ซึ่งความผิดที่จะส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนได้นั้น
ต้องเป็นความผิดทางอาญาที่มีโทษตามกฎหมายให้ลงโทษประหารชีวิตนะครับ
มีโทษจำคุกหรือว่าทำให้ปราศจากเสรีภาพ
เป็นระยะเวลาเกินกว่าหนึ่งปีตามกฎหมายทั้งในประเทศ
ผู้ร้องขอให้ส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนแล้วก็ประเทศผู้รับคำร้องขอด้วยนะครับ